คราวนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านค่ะคุณ ผู้ชมครับ
แล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถ
คือข้างหน้าปากทางเนี่ยมันเป็นตึกแถวที่เปิด

แล้วพอลูกค้ามามันมีการมาจอดขวาง
ฝั่งข้างในน่ะรถก็จะเข้าจะออกไม่ได้
แล้วก็กลายเป็นมีเรื่องเลยโดนต่อยเลยค่ะ
คุณผู้ชมสี่คนที่นัวกันอยู่เนี่ย
เอาแบ่งฝั่งก่อนนะเสื้อดำคือแม่เสื้อน้ำเงินคือลูกชาย

จอดขวางทางเนี่ยรถของฉันจะเข้าจะออกไม่ได้
เสื้อชมพูแดงชมพูนะกับเสื้อเขียวขี้ม้า

คือคือตรงปากซอยนะคุณผู้ชมดูดีนะ

ใช่ ถูก คือมันต้องออกซ้ายหรือออกขวา
แต่รถคันนี้น่าจอดหน้าร้านชาบูอ๋อ

กลายเป็นว่าเสื้อเขียวขี้ม้าลูกศรแดงอะนะ
เสื้ออมชมพูเนี่ยโอ้โหมาต่อยผู้ชายเสื้อน้ำเงินใหญ่เลยอะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมโอ้ยเพิ่งเกิดขึ้นค่ะ
แล้วเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาน่าจะมีปัญหา
น่าจะมีเรื่องทะเลาะกันมาอยู่ก่อนหน้าแล้วด้วยไหม
แม่เนี่ยคอยห้ามก็จริงค่ะสุดท้ายแยกย้ายกันไปได้นะ
นี่เกิดขึ้นแถวตลาดภูค่ะเมื่อวันที่แปดพฤษภาช่วงประมาณห้าโมงเย็น

เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้บอกว่าผมโดนทำร้าย
ปัญหามาจากเรื่องการจอดรถขวางทางเข้าออก
เสื้อดำคือแม่ผมตัวผมคือเสื้อน้ำเงิน
คนที่โดนต่อยเนี่ยมาโพสต์เองเลยนะคะ

คุณผู้ชมจะเห็นภาพจะเข้าใจมากขึ้นว่ามันขวางยังไง

นี่ไงไอ้เสานี่ใช่ไหม เมื่อกี้ที่มองจากด้านในมา
ใช่คือเข้ามาตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม
แล้วถ้าเกิดว่าร้านชาบูจอดรถตรงนี้
ชาบูสไตล์ญี่ปุ่นที่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ย

พื้นที่ข้างในบางทีมันจะเข้าออกมันออกลำบาก
นี่เราทำให้เห็นเป็นภาพมุมสูงนะคุณผู้ชม
พอภาพมุมสูงคุณผู้ชมจะเข้าใจว่า
เวลามันจะเข้ามาจอดลานจอดรถตรงนี้เห็นไหม
ซอยมันแคบแล้วร้านคู่กรณีอยู่ตรงนี้
ลานจอดรถอยู่ทางขวามือที่เห็น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีรถมาจอดขวางตรงนี้
การที่จะเข้าลานจอดรถด้านใน ยาก นี่ไงเออมัน

เออขนาดจะเลี้ยวเข้ามา
มันด้วยตำแหน่งพอดีเลยค่ะ
เสาไฟมาเจอสาร เขามันก็มีระยะของเขาอีก
การจะเบี่ยงเข้าตรงนี้มันยากเหลือเกิน

ลานจอดรถถนนรัชดาพิเศษที่ตลาดภูทนบุรีเนี่ยนะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยร้านชาบูสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ข้างหน้า
เสาไฟเนี่ยมันก็กินมาครึ่งนึงแล้วนะคะ
แล้วรถลูกค้าบางทีมาจอดขวางด้านหน้าร้านอีก
ก็จอดข้างในไม่ได้แล้วคุยกับฝั่งผู้เสียหายด้วย
ฝั่งคุณผู้ชายเสื้อน้ำเงิน
คุณมารถีหมักชมพูเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะ
ฝั่งเจ้าของร้านชาบูยังท้ายผมออกมา
จริงปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต่างคนต่างช่วยกัน

เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เพราะว่าอะไรลูกค้าจะมาจอดตรงลานจอด
เขาเลี้ยวเข้ามายากเขาก็ไม่อยากจอดแล้ว
ปัญหาเนี่ยมันเกี่ยวกับที่จอดรถใช่ไหม
จะคุยกันไม่อยากให้ใช้กำลังเลย
แต่พอเห็นเห็นตำแหน่งที่ตั้ง
ทั้งเสาไฟเอ่ยซอยเอยลักษณะลานจอดเอยก็เข้าใจจริง

ไม่ต้องจอดเลยได้ไหมมาจอดข้างในให้หมดเลย
ไม่ต้องให้จอดมาจอดข้างในให้หมดเลย

ถ้าคนละแบบเขาเรียกอะไร
เข้าใจนะว่าเฮ้ยฉันซื้อตึกแถวติดหน้าถนน
ฉันก็ต้องได้ที่จอดข้างหน้าฉันซื้อแพงกว่าข้างใน
เมื่อกี้เขาก็มีป้ายห้ามจอดนะพูดถึง
ค่ะ หรือเขาหมายถึงของคนอื่นหรือเปล่าล่ะ หน้าร้านอะ
ให้จอดได้แค่คนในร้านอย่างนี้เหรอ อืมอืม